เอาล่ะไปดูโอ้โห บะหมี่แห้งเป็ดย่างของโปรดผมเลยนะครับ
ที่เชียงใหม่เขาบอกว่าใหญ่ขนาดนี้นะ
ถ้าคุณต้นสุภโชคกินหมดภายในสามสิบนาที
คุณต้นสุประโชคกินฟรีไปเลย

นี่นี่ นี่เอาคุณผู้ชมมาดู นี่ครับ เนี่ยเก็บไหมพี่

หมดไหม เออ

ครับผมเพราะว่าคุณสุภโชคอาจจะต้องเข้าปากด้วยและเข้าจมูกด้วยถึงจะหมดทัน
บะหมี่แห้งเป็ดย่างครับชามโตยกมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าครับ
มีน้ำซุปน้ำจิ้มมาพร้อมจานใหญ่มาก

บะหมี่หกก้อนครับไข่สามฟองเลือดไก่และเป็ดย่างครึ่งตัว

ประดับตกแต่งเครื่องเคียงผักสดถั่วงอกนะฮะผักสลัดนะครับ
หลายคนบอกว่าโอ้โหที่สะดุดตาคือมันจะยากช้าตรงตะเกียบนี่แหละวะ
นะฮะนี่ครับใครมาปั๊บจับตะเกียบยังไงต้องถ่ายรูป
บะหมี่นะครับชามนี้กินได้จริงในสองสามคนนะครับ

ที่สำคัญนะครับเดือนนี้ทางร้านชามโตชมทุ่ง
โปรโมชั่นท้าโควิดเอาใจลูกค้าอย่างที่ผมบอกไป
จานนี้ถ้ามาแล้วกินหมดคนเดียวสามสิบนาที
กินฟรีไปเลยนะครับ
พี่วันนวัฒน์ชนะนันทิพัฒน์เจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้เธอกับพี่ชายเปิดร้านบะหมี่ฮะ
เปิดร้านบะหมี่ในตัวเมืองเชียงใหม่มานานกว่าสิบปีแล้วล่ะ
ก่อนจะกลับมาเปิดร้านที่บ้านเกิด
โดยแบ่งที่นานะครับเป็นโซนเป็นโซนนะครับ

นี่บรรยากาศนี่แหละครับเขาบอกว่า

มาเป็นครอบครัวสั่งครั้งเดียวจบก็ได้
จัดชุดใหญ่จานหนักไปเลย
บะหมี่แห้งเป็ดย่างเมื่อกี้นี้นะ
ครับแล้วก็ชุดโคตรคุ้มนะครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวรวมสำหรับรับประทาน หกถึงแปด คน

ที่ร้านยังมีบะหมี่น้ำเป็ดย่างด้วย
ราคาตั้งแต่ชามละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
แล้วก็มีถ้าใครสายข้าวอะนะฮะข้าวเป็ดกรอบข้าวหมูกรอบนะครับ
รวมทั้งหมดแล้วก็บอกว่ากว่าสามสิบเมนูนะครับ
ไว้คอยบริการลูกค้าร้านนี้บรรยากาศ

คอนเซ็ปต์บรรยากาศเกินร้อยอร่อยเกินล้านนะครับ
ชามโตชมทุ่งอยู่ที่สรรกำแพงครับ
ไปทางแม่ออนประมาณสิบเก้ากิโลเมตร
ร้านอยู่ขวามือมองเห็นเด่นชัดอยู่ริมถนนใหญ่

ครั้งก่อนร้านปลาครับครั้งนี้เธอจะต้องไปร้านนี้ด้วย
ปลายปีไปเชียงใหม่เดี๋ยวจะแวะไปนะคะ
และกติกาคือต้องใช้ตะเกียบของพี่เขาจริงเหรอ
ไม่คือตักแบ่งเฉย
เพราะอันเดียวก็เต็มปากเราแล้ว